ไปตามความเรื่องของฝนฟ้าอากาศกันบ้าง
หลายพื้นที่นะคะได้ประสบพบเจอกับเนี่ยพายุหรือว่าฝนตกหนักต่าง
ทีนี้คุณผู้ชมที่ภาคเหนือมันมีเรื่องของดินโครนถล่ม
นอกจากเจอกับน้ำท่วมแบบนี้แล้ว
ลองไปดูกันที่จังหวัดน่านกันหน่อยที่แรกคุณผู้ชมคะ
สถานการณ์ตอนนี้คือหลายพื้นที่ต้องใช้คำว่าวิกฤตแล้วแหละ
โดยเฉพาะอำเภอบ่อเกลือ บ้านห้วยห้วยโป่งนะคะ บ่อเกลือใต้
ตรงนี้ดินถล่มทับเส้นทางเข้าหมู่บ้านเลยค่ะ
ถนนเนี้ยขาดนะคะไม่สามารถที่จะสัญจรได้
ทีนี้เจ้าหน้าที่ค่ะก็ต้องมีการเร่งอพยพชาวบ้าน
ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวดินโครนมันจะถล่มลงมา

หนักสุดเนี่ยอยู่ตรงหมู่บ้านสปันนะคุณผู้ชม
ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะคะท่องเที่ยวชื่อดัง
น้ำป่าเนี่ยไหลหลากเข้าท่วมเลยนะคะ
โดยเฉพาะหมู่บ้านตรงที่ติดกับลำน้ำ

ท่านผู้ว่าที่จังหวัดน่านคุณวิบูลย์แววบัณฑิตค่ะ

แล้วก็ไปมอบถุงยางชีพให้
เตรียมหน่วยเคลื่อนที่เร็วคอยช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนแม่ห้องสอนสาหัสไม่แพ้กันนะคะ
ถนนแยกทางหลวงตรงตำบลแม่สวดอำเภอศพเมยค่ะ

ก็จะเห็นว่ามีหินภูเขาขนาดใหญ่น้ำหนักสักห้าสิบตัน
คือปิดเส้นทางขวางอยู่
แล้วก็แน่นอนว่าสัญจรกันไม่ได้เลยตรงนั้น
วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่หมวดบำรุงทางหลวงชนบทแม่เสรียง

หินก้อนใหญ่ก้อนนี้ที่บอกว่าน้ำหนักถึงห้าสิบตัน

ตรงชายแดนริมฝั่งลำน้ำสารวินอำเภอศพเมย
เจ้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก
มีการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือใคร
เป็นผู้หญิงท้องแก่ค่ะใกล้คลอดแล้วนะคะ

ต้องไปพักบ้านญาติที่อำเภอแม่เสรียงเพื่อความปลอดภัยก่อน
หลังจากที่บ้านของหญิงท้องแก่รายนี้เนี่ย

แถมยังมีลูกเล็กเป็นน้องผู้ชายอีกคนนึงด้วยนะคะเนี่ย

หลังฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันนะคะ
เส้นทางหลวงสายแม่สอดแม่เสรียง
ถนนเกิดยุบตัวคุณผู้ชมลองดูนี่
โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงว่าจะเกิดขึ้นในบ้านเรานะ

น่ากลัวมากนะคุณลึกกว่าสิบห้าเมตรนะ

ระยะทางนี่ยาวกว่า หกสิบ เมตรเลยค่ะ

ล่าสุดผู้ว่าจังหวัดตากลงพื้นที่สั่งการ
เร่งสะพานข้างสร้างสะพานแบริ่ง

ก็สามารถที่จะใช้สัญจรชั่วคราวไปก่อน

กัดซ้อทางลอดส่งน้ำใต้ถนน
ถนนก็เกือบขาดกระแสน้ำกัดซ้อ

ย่านการค้าเขตนครแม่สอดนะคะเร่งสร้างนำกระสอบทรายแบบเนี้ย
มาตั้งเอาไว้เป็นแนวป้องกันน้ำหลังสถานการณ์ในน้ำในพื้นที่เนี่ย
เริ่มที่จะรู้แล้ววิกฤตแน่ส่งกำลังใจไปให้
คนภาคเหนือโดนหนักเลยค่ะ ระวังน้ำป่าระวังดินสไลด์ดินถล่ม
แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บที่จะมาในช่วงที่น้ำมากน้ำหลากด้วยนะฮะ